ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด ซีเซียมหนึ่งสามอืม

ที่แบบว่ามันสามารถมาได้ถึงพันกิโลแล้ว
ตอนนั้นซีเซียมเนี่ยหลุดไป

แล้วบินมาถึงนั่นเลยเมื่อวานพี่เพิ่งเล่าไป

เราเคยดูไอ้หนังยอดมนุษย์ไหม
ถ้าในเนี่ยเยอะเยอะเยอะใช้คำว่าเยอะเยอะ

ว่าจะเป็นสัตว์พืชมนุษย์เปลี่ยนหมด
แต่อันนั้นคือในกรณีที่เยอะ
ถึงขั้นว่าเขาจะต้องย้ายเมืองกัน

ว่าอะไรเคลียร์อะไรไม่เคลียร์

ซีเซียมหนึ่งอะไรก็หายกันเหรอ

ในอุปกรณ์ตรวจจับเท่าละอองเนี่ย

ประมาณห้ายาวสิบสองนิ้ว

หายไปได้ยังไง อันนี้คือคำถาม ไม่มีคำตอบ
แต่รู้อย่างเดียวว่าเป็นฝีมือมนุษย์ เขาบอกว่าสันนิษฐานว่าคนในเป็นคนเอาออกไป
ถูกไหมว่ามีสารตกค้างหรือเปล่า ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ย้อนกลับไปจึงหายไปวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
หายจากโรงไฟฟ้าไอน้ำในจังหวัดปราจินบุรี
แต่ข่าวนะมาออกวันที่สิบมีนาคม
เพราะเขาไปแจ้งวันนั้น เขาไปแจ้งวันที่สิบ เพราะมีการแจ้งความสูญหาย

คุณนับดูว่ากี่วันอะ

ไปเจอเนี่ยพบเบาะแสปนเปื้อนในฝุ่นแดง
อันนี้แหละคือน่ากลัวเขาว่าฝุ่นแดง
ไปเจอกันในฝุ่นแดงเนี่ยในโรงหลอมเหล็ก

เฮ้ยมันหลอมไปหรือยัง
จริงถ้ามันเป็นฝุ่นแดงแล้วมันต้องหลอมแล้วไง
อันนี้คืออันนี้คือเราเข้าใจ
แต่ไม่มีคำตอบจากสวรรค์ว่าหลอมหรือยัง

มันมีสมการอยู่สมการหนึ่ง
ว่ามันสามารถกระจายไปได้เป็นพันกิโลเมตร

หลักร้อยกิโลเมตรถึงพันกิโลเมตรอะไรเกิดขึ้นเม

อย่าลืมว่าถึง เวลามันละ มันมีน้ำหนัก อาหาร พืชผัก
มันจะเป็นเกร็ดถูกต้องไหมครับเวลาที่มันกระจายไปปุ๊บมันจะเป็นเกร็ด

ตัวนี้ก่อนนะว่าปริมาณมันมากน้อยขนาดไหน
อย่างที่เราแบบเคยเจอมาในเหตุการณ์อื่น

อันนั้นเขาเจอแบบเยอะหลายกิโล

แต่ในกรณีนี้โอเคมันก็เล็กนิดนึง

วันนี้จริงก็มีแบบอาจารย์หลายคนเลยนะ
วิชาการบางคนที่แบบนักวิทยาศาสตร์

มากถ้าเทียบเท่ากับสมมุติถ้ามันมีการหลอมละลาย

ไม่ได้แบบว่ามีผล กระทบขนาดนั้นผลกระทบ
เขาก็ถามว่าวันนี้มันอาจจะไม่ได้หนักหนาเหมือน

จำนวนสารปริมาณที่
ทางการบอกออกมาเนี่ยมันตามนั้นจริงหรือเปล่า
หรืออันที่เจอเนี่ยใช่อันที่หายไปหรือเปล่า

เซียมเดียวกันกับที่มันหายจากโรงไฟฟ้ามา

ขนาดเดียวกันเนี่ยเขาถามอ้าวถ้าฝุ่นแดงมันยังไม่กระจาย
แล้วฝุ่นแดงไปไหนอยากรู้ไหม
เขาก็บอกว่ามันก็อยู่ในบิ๊กแบ็ค
ยี่สิบสี่ตัน เมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เรา สีขาวๆใหญ่ เก็บไว้ในถุง

แล้วเขาก็ยืนยันกับประชาชนว่าอ๋อใจเย็นเราควบคุมได้
แต่สำนักงานประมนูเพื่อสันติ ไม่ยืนยัน
นี่ไงงงและงงสอง

มันใช้ในหลายโรงงานใช้ในในหลายหน้าที่เพราะฉะนั้นโอกาสเจอ
มันเจอได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ว่าไอ้ฝุ่นแดงที่ว่ามีปนเปื้อนเนี่ย
มันคืออันเดียวกันกับที่มันหายไปจากโรงไฟฟ้าหรือเปล่า

ขนาดเดียวกันมันจะสลายตัวนะฮะ
ปล่อยอนุภาคเบต้าแล้วก็พลังแกมมาเนี่ย
มีค่าครึ่งชีวิตคือสามสิบปี ใช้เวลาย่อยสลายนะให้มันหายไปเนี่ยหลักร้อยปี
คือตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่รู้ว่ามันจะสลายหรือยัง

ถ้าสมมุติวันนี้ไอ้คนที่ไปหยิบอะ มันจะต้องสัมผัสถูกต้องไหม

เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมถ้าสมมุติตามทฤษฎีที่เคยเกิดขึ้นแค่สัมผัสสามวันเนื้อเน่า

เขาบอกนะแต่ถ้าสมมุติอันนี้มันปริมาณไม่ได้เยอะ

บอกน่าจะมีไข้คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารผิวหนังเกิดแผลถ่ายเหลวนะครับ

มีผิวแบบแผลผู้พองอะไรอย่างนี้ผื่นขึ้น

แล้วเราจะจัดการกับไอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดยังไง

ไม่เคลียร์ค่ะ

เตรียมเตรียมดำเนินคดีกับโรงงานไฟฟ้าไอน้ำเพราะ

ไม่แจ้ง โดยฉับ พลัน เพราะ เพราะแจ้ง ช้า ใช่ผิด พรบ

แต่อย่างที่บอกมินว่าดูกล้องวงจรปิดมันต้องเห็นอะ
มันไม่ใช่ของชิ้นเล็กที่มันจะแบบว่า
ฮิ้วไปมาแบบหรือว่าซ่อนได้เก็บได้อะไรอย่างนี้

กล้องวงจรปิดมันควรจะต้องมีอยู่แล้ว
มันไล่ดูมันน่าจะเห็นนะคะว่า

เดี๋ยวรอทางตำรวจเขาไปสืบสวนหน่อยว่าเป็นยังไงกันเนอะ สดกว่าไทย